ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับจากเสาหลักของครอบครัว
ต้องมาเจอวิกฤตที่ทำให้ต้องสูญเสียขา
แต่เขาก็ไม่ขอยอมแพ้
แม้จะต้องเหลือขาเพียงข้างเดียว
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ปีก่อนผมถูกตัดขาซ้าย

ตอนนั้นผมเหมือนเป็นคนไร้ค่า
อยู่ไปก็เป็นภาระให้ครอบครัว

ไปพ่อ กลับบ้านกันแม่กับพี่ทีรออยู่ครับ

แต่ลูกเมียทำให้ผมมีกำลังใจอยู่
สู้ชีวิตด้วยขาข้างเดียว

พ่อ

ผมอยู่ในบ้านหลังนี้สี่คน
มีผมแล้วก็มีแฟนผมชื่อยายน้อย
แล้วมีลูกของยายน้อยลูกเขาติดแฟนเก่ามาชื่อที
แล้วก็มีหลานชายชื่อพัฒน์เป็นลูกของน้องชายยายน้อย
สมัยก่อนสองผัวเมียผมก็รับจ้างตัดอ้อยครับ
ป้ามาอยู่กับลุงศักดิ์ก็สิบสามปีแล้ว

ตอนนั้นความเป็นอยู่ก็พอมีกินมีใช้
น้องทีผมรักเหมือนลูกแท้ของผมเองเลย
บางทีเห็นพ่อไม่ไหวเขาก็หยุดหยุดโรงเรียน

ลุงศักดิ์เขาก็ทำงานส่งเงินให้ผมเรียนหนังสือมาตลอดครับ
ก็ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กรักเหมือนพ่อครับ
ส่วนน้องพัฒน์ผมก็รักเหมือนลูกหลานของผมแท้เลย
น้องพัฒน์ชอบกินไก่เขย่ามากเลย
ซื้อไก่เขย่าฝาก ขอบคุณครับ พ่อศักดิ์ใจดีชอบซื้อไก่เขย่ามาให้กินครับอร่อยมากๆเลยครับ
เวลาน้องทีน้องพัฒน์เรียกผมว่าพ่อนะผมดีใจมาก
เมื่อประมาณห้าหกปีก่อนผมป่วย
ตอนแรกปวดขานอนก็นอนไม่ได้
ต้องนอนหย่อนขาตลอดห้อยขาตลอดนะครับ
เริ่มปวดหนักปวดมากเลยนะครับ

ป้าก็เลยพาไปโรงพยาบาล
เขาว่าผมเป็นเส้นเลือดอุดตันเซลล์เนื้อตาย
ไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยง

ลุงร้องไห้เลยค่ะเสียใจมาก
วันนั้นผมกลับมาจากโรงเรียนผมเห็นพ่อไม่มีขา
แล้วผมก็ตกใจครับ
แล้วผมก็น่าเศร้าครับ

ผมจะอยู่ข้างพ่อตลอดเลยครับ

พอลุงกลับมาจากโรงพยาบาล
ป้าก็ไปทำงานเหมือนเดิม
พอตัดอ้อยชั่วโมงสองชั่วโมง
ป้าก็ต้องวิ่งมาดูลุงเพื่อหาข้าวให้ลุงกิน
พอกินเสร็จป้าก็ออกไปทำงานต่อ

เพราะว่าลุงแกเพิ่งผ่าตัดมาใหม่
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย

น้องทีเรียนจบมสาม

เสียใจค่ะที่ลูกไม่ได้เรียน
สูง ผมจบมสาม

ก็เลยต้องออกไปทอดแห่ครับ
พอให้ได้กับข้าวมากินกันที่บ้าน

ผมก็คอยอยู่บ้านหุงข้าวทำกับข้าวรอเมีย

เวลาพ่อทำกับข้าวผมก็ช่วยยกหนี้ยกอะไรให้ครับ
พ่อเขาทำไข่ทอดอร่อยมากครับ
ผมชอบกินมากเลยครับ
เวลาพ่อซักผ้าผมต้องไปช่วยพ่อตักผ้าครับ
ช่วยพ่อทำงานก็ไม่เหนื่อยครับสนุกดีครับ
พออยู่ไปอยู่มาผมก็คิดสงสารเขา
เขาไปตัดอ้อยผมก็ขอเขาพ่อไปด้วยได้ไหม
ผมก็ขับรถสาเล้งนี่นะครับพาเมียไปตัดอ้อย
ที่ลุงอยากออกไปช่วยป้าทำงาน
ป้าจะห้ามลุงตลอดไม่อยากให้ลุงไป

มีอยู่ครั้งหนึ่งอ้อยมันผลัดไม้กระเท้าผม

เมียบอกว่าเป็นไรพ่อบอกว่าเหนื่อย

ผมล้ม

แกก็พยายามจะช่วยป้าตัดอ้อย
ลุงจะบอกว่าลุงต้องทำให้ได้

เก็บไข่กินแบ่งเบาภาระในครอบครัว

พี่แฟนเขาให้ผมมาทำป้ายบ้านเล็กที่

โอ้ย

เราไม่ต้องไปรองานจ้างเขาอย่างเดียว
ผมเห็นพ่อเขาพยายามดิ้นลน

ที่พ่อยังอยู่ข้างผมมาตลอดครับ
ผมก็จะตอบแทนบุญคุณเขาครับ

ผมจะเรียนพ่อกับแม่ครับ

ก็คือเสาหลักของครอบครัวเลยนะครับ

รับจ้างตัดอ้อยวันหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างนี้

ทุกวัน ทุกวันครับเพื่อหาเงินส่งให้ลูกเรียน
แต่ว่าวิกฤตมันมาเกิดตอนที่พ่อป่วยก็จนต้องเสียขา

เนื้อนิ้วไปสีกันเป็นแผล

ครึ่งเดือนก็มาอาบน้ำตอนเย็นก็แสบ
แสบก็เลยไปให้ลูกชายซื้อ
พัตเตอร์ยามาแปะสองสามวันก็ไม่ได้แกะออก
ตอนนี้อาบเอ๊ะทำไมมันปวดก็เลยแกะออก

ถ้าไม่ตัดก็คือว่ากลัวจะติดเชื้อ
ในตอนนั้นคิดอะไรบ้างในใจเรา
ถ้าบอกว่าถ้าตัดขาผมแล้วแล้วครอบครัวผมจะอยู่ยังไง

พ่อตัดขอโทษนะฮะคือถึง
เลยหัวเข่านี่ครับ เลยหัวเข่าขึ้นมาอีก
มันลามขึ้นไปถึงขนาดนี้เลยอะ
พ่อครับแล้วพอหลังจากตัดขาแล้วเนี่ย
ออกจากโรงพยาบาลแล้วพอกลับมาอยู่บ้านเนี่ย
ตอนนั้นพ่ออาการเป็นยังไงบ้าง

ตอนนั้นช่วยเหลืออะไรตัวเองไม่ได้เลย
คือต้องให้คอยให้แฟนดูแลให้ผมหมดทุกอย่าง
อย่างสมมุติว่าไปตัดอ้อยก็
สักสองชั่วโมงก็วิ่งกลับมาดูลุงที
แล้วพอป้อนข้าวป้อนเอายาให้ลุงกิน

รู้สึกยังไงบ้างที่เห็นผู้หญิงคนนี้

ทั้งทำงานข้างนอกแล้วมาทำงานในบ้าน

เหมือนเป็นภาระให้ครอบครัวกับลูกกับเมีย
ไหนเราทำอะไรไม่ได้แล้วอย่างนี้
เราเคยทำให้ลูกให้เมียเราสบาย
มันทรมานมากมันเจ็บมากครับ

ที่มันสะท้อนใจที่บอกว่าปวดฉี่
ลุกขึ้นเหมือนตัวเองมีขาอยู่

ปวดเปิดขามันก็ปกติ
ไปก็คว่ำเลยทับแม่บ้าน นั่นเนี่ยมันเลยทำให้หมดกำลังใจ
ไม่มีกำลังใจเหลือเลยเหรอครับในตอนนั้น บอกเขาหมดครับ
หมดขาแล้วก็หมดเลย ผมเข้าใจนะพ่อนะร้อยทั้งร้อย
พอถูกตัดขาไปข้างหนึ่งพออยู่บ้านคนเดียวแล้วนอนคิดมาก
โทรไปสั่งเสียแล้วด้วย วันนั้นเขาโทรไปว่าไง? ค่ะ
ตัดอ้อยอยู่นะคะแล้วตัดพันอ้อยแล้วลุงก็โทรไป
แม่ดูแลตัวเองด้วยนะดูแลลูกด้วยนะฝากดูแลลูกด้วย
ไม่ไหวแล้วเขาก็ไม่ไหว ฝากทุกอย่างหมดแล้ว
ก็เราก็ไม่คิดว่าลุงจะทำจริงจริง แม่น้อยรับโทรศัพท์บอกว่ากำลังตัดอ้อยอยู่ทิ้งเลยนะคุณ
รีบขับรถกลับมาบ้านค่ะกลับมาแม่เห็นสภาพพ่อเป็นยังไงครับ
คือ พ่อนี่จะไม่รู้สึกตัวแล้วเรียกเท่าไรก็ไม่รู้สึกตัวเลย
เขาคิดสั้นโดยวิธีไหนฮะวันนั้น กินยาค่ะ ผมไม่ได้คิดอะไรแล้ว
แล้วแม่ทำยังไงอะครับ ก็เรียกรถค่ะพาลุงไปที่โรงพยาบาล
แล้วเขาก็ล้างท้องมา พอลุงฟื้นป้าก็เลยบอกว่า
อยากให้ลุงสู้ถึงกิจจะพิการหรือว่าอะไรเราก็ไม่ทิ้งหรอก
พ่อศักดิ์ล่ะครับจริงมีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงคนนี้ไหม
เขาเหมือนเทวดาที่มาช่วยชีวิตไว้จริงนะครับ พ่อรักแม่นะ
แม่คอยให้กำลังใจผมมาตลอด
ถ้าไม่มีแม่ก็คือไม่มีพ่อ
ตอนนี้แม่ก็เลยกลายเป็นเสาหลักของบ้านอยู่ก่อน

ตัดอ้อยไปรับจ้างขุดมันแล้วเก็บแตง
ก็ไปทุกอย่างนะคะที่เขามีงานจ้าง

ไม่ไหวแล้วฉันอยู่บ้านฉันอึดอัดเหลือเกิน

เขาก็ไม่ให้ผมลงเขากลัวผมคัน
ผมก็บอกว่าหามีดตะขอให้หน่อย

ก็ไปครับที่มันก็ชันนะครับ
ผมก็เอาไม้กระเท้าวางแล้วผมก็นั่งถัดลงไปเลยครับ

เห็นบอกว่ายืนตัดอยู่ได้ระยะหนึ่ง
ก็ยืนสางใบอ้อยครับ

เห็นใช่ไหมฮะเวลาที่เขาสางอ้อยใช่ไหม
คนเรามันก็ต้องยืนอย่างนี้แล้วก็จับอย่างนี้อย่างนี้

ก็ อย่างเงี้ยครับ ก็อีก อันหนึ่งก็จับ เอออะ อืม โอ้ นางเอา
ล็อกของเขาเขามีล็อกของเขา ก็สางเงี้ยครับค่อยๆสางไปเรื่อย เห็นบอกว่าหมดล็อกนี้ใช่ไหมพยายามกระเถิบแล้วเริ่มไปไกล พอเริ่มไปไกลเริ่มไงพ่อ ไป ล้มครับ เจอกระเป๋า แต่ฉันจะบอกเลยนะ

ไม่เคยนะครับในชีวิตก็ไม่เคยครับ

มีวันหนึ่ง วันที่สองได้สามตัวเล่นได้

สิวปั๊บเอากลางมือ เล่นเส้นเลือดโชคไปครับ

หยุดได้ไงได้สามตัวแล้ว

ได้ลูกค้าเลยทันทีนะครับ

ก็ที่หน้าเฟสของป้าเลยค่ะ

ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะช่วยหรือว่าช่วยกันอุดหนุนนะครับจุนเจือ

พ่อศักดิ์ก็จะได้มีกำลังใจด้วยเนาะ
แล้วพัฒนาฝีมือไปตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือเป็นไงอะพ่อ
ก็ซื้อตัวแกะสลักกับกบใส่ไม้
เพื่อที่ว่าตอนนี้มันมีลูกค้าก็สั่งเยอะ
ถ้าใช้ใช้สิวแกะก็ ไม่ทันค่ะ ไม่ทันหรอก
เอาละฝากไว้นะคุณผู้ชมนะช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ
น้องทีเนี่ยนะครับจริงแล้วเป็นลูกของแม่น้อยนะฮะ
แต่ถึงแม้ว่าพ่อศักดิ์เนี่ยจะเป็นพ่อเลี้ยงก็ตามเถอะ
แต่ว่าทีรักพ่อมาก
มากที่สุดครับเพราะเขาส่งเราเรียนมาจนจบครับ
ความรักที่พ่อมอบให้ที่มันเป็นภาพจำคืออะไรบ้างลูกที
ทุกครั้งที่ผมเข้าโรงพยาบาลหรืออะไร

คอยห่วงใยคอยไปเยี่ยมคอยไปดูแล
ความรักของผู้ชายคนนี้ก็คือไม่ได้ด้อยค่า
ไปกว่าพ่อที่แท้ของเราครับ

หนูคิดยังไงบ้างลูกที่เห็นพ่อตัดขา
อยากออกจากโรงเรียนมาช่วยพ่อกับแม่ทำงานครับ
เพราะพ่อกับแม่เขาก็ลำบากจะแย่แล้ว
ก็จริงก็บอกก็ว่าไม่ต้องออกหรอก

แล้วสรุปว่าตอนนี้ทีจบมอะไรลูก
จบมสามครับแล้วก็ไม่ได้เรียนต่ออีกเลย
ตอนนี้ก็ได้เขาเป็นหลักด้วยอีกคนนึง

ตอนนี้กำลังทำช่างไฟแรงฟ้าแรงสูงตามถนนครับ
แต่มันก็ยังดีที่เรายังช่วยได้
ทำไมสู้ชีวิตแบบนี้หนูดูแบบอย่างมาจากใคร
จากพ่อครับ ความอดทน ความเข้มแข็ง

น้องพัฒน์กี่ขวบแล้วครับลูก

แต่ว่าเด็กน้อยอยู่ในบ้านหลังนี้จนกลายเป็นพ่อและแม่ไปแล้ว
พัดหนูช่วยอะไรบ้างลูกอยู่ที่บ้านนะลูก
เขามีอีกหนึ่งอาชีพนะหนูไปเก็บอะไร

เฮ้ย แล้วเอามายังไงตัวเท่าเมี่ยง

นึกถึงภาพดิเอ็นดูนะ

ได้ หนึ่งร้อยสองร้อยครับ
แน่ไม่อดตายแล้ว
น้องพัฒน์หนูรู้เรื่องพ่อเยอะเลยเนี่ย

พ่อนะครับ ผมจะ อยู่กับพ่อตลอดไปครับ ครับ พ่อก็รัก ลูก ครับ

เราจะไว้เจาะบ่อเก็บน้ำ
เราก็จะได้ปลูกการเกษตรได้

แต่พ่อก็ไม่เคยสูญเสียกำลังใจ

ให้กับครอบครัวพ่อศักดิ์จากจังหวัดนครสวรรค์

เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ที่ครอบครัวของพ่อศักดิ์จากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ

ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อศักดิ์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ถ้าพ่อมั่นใจเรื่องไหนพ่อตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่ง ยำลูกชิ้น
เรื่องที่สองจังหวัดนครสวรรค์

เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้นปสอง

เรื่องบ้านของเราครับ
บ้านของเราเพราะว่าบ้านหลังนี้จริงแล้วพ่ออยู่มากี่ปีแล้วครับ

ก็บางทีอยู่บ้างไม่ได้อยู่บ้างออกไล่เขาบ้างตามเขาไปบ้าง
เพราะว่าตอนนี้นะฮะอยู่บ้านไม่ได้แล้วตามเมีย
เรื่องของเรื่องอยู่ไม่เป็นสุขนะฮะก็เลยต้องไป

พ่อครับถามหน่อยสิกระเป๋าใบนี้เป็นของใคร

น้องพัฒน์สะพายไปโรงเรียนทุกวันไหมลูก

ตรงจุดที่เบลอไว้เนี่ยเป็นรูปอะไรพ่อพอจะรู้ไหมฮะ
อันนี้ไม่ค่อยดูของลูก
เป็นรูปอะไรลูกซุปเปอร์ฮีโร่เหรอลูก

กระเป๋าใบนี้แหละพ่อไม่ต้องไปไกลแล้วพร้อมนะฮะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วดลายบนกระเป๋าใบนี้มีตัวละครทั้งหมดกี่ตัว
ตัวเลือกที่หนึ่งเจ็ดตัว
ตัวเลือกที่สองแปดตัว
ตัวเลือกที่สามเก้าตัวและตัวเลือกที่สี่สิบตัว
กระเป๋าน้องพัดผมไม่เคยสังเกตสักทีเขากลับมาเขาก็จะมา
วางไว้บนชั้นเสื้อผ้าเขา
ข้อนี้ไม่มั่นใจแต่ผมจะตอบให้ได้ครับ
ข้อสองแปดตัวครับ
ตัวเลือกที่สองแปดตัวครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะพ่อนะ
แต่ตอนนี้พ่อต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้องทีแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องที
ตอนนี้เหลืออยู่อีกสี่เรื่อง
คือเรื่องยำลูกชิ้น
เรื่องจังหวัดนครสวรรค์

เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป๒

ขอเชิญน้องทีมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนูเล่นมาตั้งแต่ไหนลูกตั้งแต่เรียนไหมหรือว่า

มีนักฟุตบอลคนโปรดไหม

สไตล์การเล่นเขาโหดดีครับ
ใช่เพราะหน้าทีก็โหดเหมือนกันนะลูก
ไอ้หนู

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งพศ๒๕๖๒

และตัวเลือกที่สี่พศสองพัน

ตอนนี้ทีจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จังหวัดนครสวรรค์
และเรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สอง

ภาษาไทยระดับชั้นปสองนะฮะ
ขอเชิญน้องพัฒน์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องพัฒน์ชอบเรียนวิชาอะไรเป็นพิเศษครับ

หนูชอบเรียนเรื่องอะไรตอนนี้น้องพัฒน์กำลังเรียนเรื่องอะไรอยู่ครับภาษาไทย

อย่างตัวสะกดเรียนบ้างยังเนี่ยลูกตัวสะกดน่ะ

แล้วเขียนตามคำบอกล่ะลูกเรียนยัง
สมาธิดีนะน้องพัฒน์นะ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำใดเขียนผิด
ตัวเลือกที่หนึ่งกระเทียม
ตัวเลือกที่สองกระโปรง
ตัวเลือกที่สามกะทิ
ตัวเลือกที่สี่กระรอก
ผมชอบสะกดคำครับคำที่ผมสะกดได้

ตบมือกองเชียร์แม่ยกหนูแรงมากลูก
ตัวเลือกที่สามกะทิครับ
อยู่ก่อนลูกอย่าเพิ่งไปครับ
แหมตอบเสร็จแล้วจะไปเลยทันทีนะลูก

น้องพัฒน์มั่นใจไหมครับลูก
มั่นใจนะครับขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เลือกแม่นะแม่แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่
ตอนนี้เหลือสองเรื่องคือเรื่องยำลูกชิ้นและเรื่องจังหวัดนครสวรรค์

เรื่องยำลูกชิ้นขอเชิญแม่น้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่น้อยแม่เคยขายยำลูกชิ้นเหรอครับ

แล้วไปได้วิชายำมาจากใครอะครับแม่?

ก็เลยทำขายแล้วมันพอขายได้ไหมตอนแรกอะ
วันหนึ่งถ้าไปขายรอบเช้าที่โรงเรียนกลับแล้วก็กลับมาขายที่หน้าทางก็ได้พันนะคะ

ตินี่ยำใส่ชามใส่ถุงหรือว่าใส่อะไรยังไง?

ก็แล้วแต่เด็กสั่งค่ะยัง สิบบาทอะไรประมาณนี้ ห้าบาทสิบบาท

แม่ครับยำลูกชิ้นนะฮะพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ช่วยไหมจ๊ะ ใครดี น้องพลัดเชิญครับลูก ค่ะ น้องพัดค่ะ โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือปรุงยำลูกชิ้นใส่ชามจำนวนแปดชาม
ภายในเวลาสามนาที ยำลูกชิ้นของแม่ขายดีมากมากค่ะ
วันละห้าสิบหกสิบชามเจอโจทย์ข้อนี้ชิวค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไปหนึ่งชามไปครับ ค่อยดูด้วยเร็ว เร็วเร็วเร็ว แยกถ้วยไว้ เร็วลงแพทเร็วลูกเร็วค่อยๆลูก ดูด้วยเออเร็วสอง เร็วเร็ว เร็วแม่เร็วหน่อย
เร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็ว สี่แม่
แยกรอไปก็ได้ลูก
เร็วแม่เร็วเลยสาม เร็วเร็ว เลขสามแม่เลขสาม
ชามที่หกแล้วนะครับ เร็วเร็วเร็วสอง
เหลืออีกสองชามนะแม่
เร็ว เร็วเร็วเร็ว

น่ารักมากเลยอะ กระโดดด้วยอะเห็นเลยอะ

ได้ค่ะ

ครบแล้วนะฮะสี่ข้อนะครับ

ครอบครัวของพ่อศักดิ์จากนครสวรรค์
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่
คว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อศักดิ์นะครับ
จากจังหวัดนครสวรรค์ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์ไปเลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ภายในตู้โบนัสทั้งสี่ตู้นี้นะครับจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ห้าพันบาทสองตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
เกมต่อชีวิตของเรามีอะไรให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลานะครับพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะฮะจากเรื่อง ภาษาไทยระดับชั้นป สอง ครับ

วันนั้นผมกลับมาจากโรงเรียนผมเห็นพ่อไม่มีขา แล้วผมก็ตกใจครับ
แล้วผมก็น่าเศร้าครับ
เวลาพ่อซักผ้าผมต้องไปช่วยพ่อตักผ้าครับ
ช่วยพ่อทำงานก็ไม่เหนื่อยครับสนุกดีครับ

พอผมโตไปผมมีงานทำผมจะเรียนพ่อกับแม่ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูกครับ
ที่ที่ถูกต้องนั้นจะต้องเป็นยังไงลูก
ไม่มีรอเรือนั่นเองนะฮะ
ก็คือกะทิตรงเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วนะครับหนึ่งข้อครอบครัวพ่อศักดิ์จากนครสวรรค์ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
มั่นใจไหมลูกว่าเราตอบถูกตอนแรกอะ

เขามากับความมั่นใจนะครับในวันนี้
มาเลือกกันต่อครับจากเรื่อง

เอาฟุตบอลก่อนลูก
ผมจบมสามผมก็มาทำงานแทนพ่อ
บางวันก็ไม่มีรายได้การทำงาน
ก็เลยต้องออกไปทอดแห่ครับ
พอให้ได้กับข้าวมากินกันที่บ้าน
ผมเห็นพ่อเขาพยายามดิ้นลนหาเงินเข้าครอบครัว

ดีใจมากเลยครับที่พ่อยังอยู่ข้างผมมาตลอดครับ
ผมก็จะตอบแทนบุญคุณเขาครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับคือ
โรนันโดย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีใด

ผิดนะครับ
เพราะว่าโรนันโดนะครับย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ
ต่อไปนี้นะฮะเหลือลุ้นเงินหมื่นและเงินแสน
เพราะฉะนั้นเรื่องที่ผมจะเฉลยคือเรื่องยำลูกชิ้นครับ
ไม่ได้

ตอนนั้นความเป็นอยู่ก็พอมีกินมีใช้

ตัดสินใจออกมาช่วยงานแม่
เสียใจค่ะที่ลูกไม่ได้เรียน
อยากให้ลูกเรียนสูง
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะฮะก็คือ
ปรุงยำลูกชิ้นใส่ชามจำนวนแปดชามภายในเวลาสามนาทีนะครับ

แม่ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้

นาทีสี่สิบห้าวินาทีครับ

เอาละครับครอบครัวของพ่อศักดิ์นะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะฮะ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
มาผมก็มาลุ้นเหมือนกันนะและเอาใจช่วยนะครับพลาดไปหนึ่งข้อ
แต่มีโอกาสลุ้นเงินแสนจากเรื่องที่เหลือนี่นะครับ
จากเรื่องบ้านของเราครับ

ผมป่วยเขาว่าผมเป็นเส้นเลือดอุดตัน

ไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยง

ตอนนั้นผมเหมือนเป็นคนไร้ค่า
พ่อพ่อพ่อ
กลับบ้านกันแม่กับพี่ทีรออยู่ครับ
แต่ลูกเมียทำให้ผมมีกำลังใจอยู่สู้ชีวิต

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
วดลายบนกระเป๋าใบนี้
มีตัวละครทั้งหมดกี่ตัว

ถูกถูกถูก

เพราะว่าตัวละครบนกระเป๋านี้มีด้วยกันเจ็ดตัว

ตอนนี้ครอบครัวพ่อศักดิ์นะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตนะฮะ
หมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีนะฮะ
ตอนนี้นะฮะต้องเลือกว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

เพราะฉะนั้นน้องพัฒน์ประจำที่ครับ

มาดูว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หมื่นหนึ่งหมื่น หนึ่ง หมื นหนึ่ง หมื่น และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่ง่ คือห้า

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่นะครับ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
โบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ก็คือ ห้าพันบาท
มาดูก่อนนะครับว่าโบนัสที่เหลือนะฮะ
หลังตู้หมายเลขสองนะครับนั่นก็คือ
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนั่นก็คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
คุณผู้ชมครับครอบครัวของพ่อศักดิ์นะครับ

วันนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
สองหมื่นบาท
พ่อแล้วจริงพ่อจะไปต่อชีวิตอะไรก่อนได้ครับ
อันดับแรกก็คือจะซื้ออุปกรณ์แกะสลัก

โถเครื่องไม้เครื่องมือในการแกะสลักนะครับ
คุณผู้ชมครับยามที่เราล้มคนที่คอยพยุงเรา

ที่ทุกคนต่างเป็นแขนเป็นขาเป็นหัวใจของกันและกันนะฮะ
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวเล็ก
ครอบครัวนี้ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชม

เพราะว่าพ่อเองก็ตั้งใจที่จะทำมาหากินจริงนะครับ

พ่อวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
และขอให้คุณพระคุ้มครองมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
น้องข้าวหอมเขาเกิดมาก็มีโรคหัวใจรั่ว
แล้วก็ปากแหว่งเพดานโหวก

ทุกวันนี้ยายต้องจ่ายดอกลอย

ให้ตาตายก่อนเองด้วยหอม
ก๋วยเตี๋ยวไก่จำนวนสิบชาม
ภายในเวลาสามนาที